หลังจากที่เกิดกรณีที่พนักงานนำข้อมูลลูกค้าไปขาย
ของข้อมูลให้เข้มงวดขึ้นเพื่อป้องกันเหตุซ้ำรอย
โดยในถากรตันทศิษย์เลขาธิการกศธชเปิดเผยนะครับว่า
สำนักงานกศธชได้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

โดยมีนายก่อกิจด่านชัยวิจิตรนะครับรองเลขาธิการกศธชเป็นประธาน
ว่าจะได้ข้อสรุปภายใน สามสิบ วัน
สำนักงานกศธชยังส่งหนังสือถึงผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ทุกราย
กำชับไม่ให้เปิดเผยข้อมูลลูกค้า
เนื่องจากมีความผิดตามกฎหมายโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินสองปี
ปรับไม่เกิน สี่แสนบาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
และหากตรวจสอบพบว่าผู้ประกอบการสมรู้ร่วมคิด
มีความผิดทางปกครองโทษสูงสุดถึงขั้นยึดใบอนุญาตประกอบกิจการ
ล่าสุดนางวิไลเคียงประดูกผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการอาวุโส
ว่าบริษัททบทวนแล้วก็ยกระดับการควบคุมการทำงานภายใน
เพื่อป้องกันการกระทำผิดและการทุจริตในองค์กร
รวมทั้งเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยด้านสารสนเทศ
และการเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้า
โดยจะจำกัดบุคคลที่มีสิทธิ์ในการเข้าถึงข้อมูล
ห้ามพนักงานนำโทรศัพท์มือถือ
และรักษาข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าอย่างเข้มงวด